ตามจับได้แล้วนะฮะ คนที่ไปแทงเพื่อนร่วมงานจนเสียชีวิต
วันที่ไปขอดูพระกับเขา ถามว่าแขวนพระอะไร
ค่ะ เหนียวจริงไหม ขอลองหน่อยได้ไหมขลังไหม
ชักมีดออกมาก็แบบซวกเขาเลยฮะเขาเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้พอจับได้แล้วเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวรอฟังแต่ไปดูภาพเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
ไม่ดีเออไม่ได้ไม่ได้ผมไม่เหนียวนะพี่ผมไม่เหนียวผมไม่เหนียว
ลองพี่ ใช่พี่จะลองทำไมอะ หรือว่าพี่มีของดีไหมผม ผมไม่มีหรอก ไอ้ยักษ์แล้วจะลองของผมทำไม ได้ได้นั้นน่ะ ไอ้ ลูกพี่ แล้วมัน ไอ้หนุ่มมันคิดว่าเล่นด้วยเห็นป่ะ

นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
คือวันนั้นเนี่ยคุณอัธพลที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
อายุสี่สิบสี่ปีอัตภพลนนคร
ความจริงเขาตั้งวงนั่งล้อมกินข้าวสังสรรค์กันอยู่
จริงก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุก็นั่งอยู่ด้วยกัน
ใช่มันจะมีภาพก่อนหน้านี้อยู่ชุดหนึ่งก็นี่ช่วงที่เขาเดินข้ามฝั่งไปทางนู้นกัน

คุณอัฐพลก็ไปนะแล้วเดินกลับเข้ามาก่อน
แล้วคนก่อเหตุชื่อนายวิทูลโอชาผลนะอายุห้าสิบเอ็ดเนี่ย

แต่เพิ่งมาทำงานที่เดียวกันได้ไม่เท่าไหร่
คือเพื่อนร่วมงานบอกเขาเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าคนตายมา

นี่เป็นชุมชนตลาดคลองเตยซอยแปดนะครับ
เป็นบ้านพักแถวนั้นห้าพฤศจิกายนอยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลท่าเรือ
จังหวะตรงนี้ คือเพื่อนที่เขามาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
เมื่อกี้เขายังคุยอยู่เลยเขาบอกเนี่ยหนุ่มเนี่ยอัตภพลเนี่ยเขาก็คุยดีนะ
ใช่มันน่าตกใจก็คือเสียงยังหัวเราะอยู่เลยอะ

ไม่ได้ปวนไม่ได้พูดจาอะไรไม่ดีใส่มาขอดูพระทำ
หนุ่มห้อยพระอะไรแขวนพระอะไรเขาก็ให้ดู

แต่คนก่อเหตุเห็นไหมฮะกระเป๋าสะพายสีดำนี่มือซ้ายนี่ล้วงอยู่ตลอด

ใช่ค่ะคือคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตทุกคนสงสัยแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย
เดี๋ยวต้องดูภาพอันที่เรามีคำพูดของทั้งสองคนนะนะ

นี่บอกหลวงปู่โต๊ะพระพุทธชินราชอินโดจีน
เห็นไหม แล้ว

แล้วนายวิทูลก็ช่วงชุลมุน
ที่เขาพยายามช่วยเหลือคนเจ็บกันเนี่ยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำห้าพฤศจิกายน วันนี้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
นี่ฮะ นายวิทูลโอชาผลอายุห้าสิบเอ็ดปี หลบไปอยู่ที่บ้านญาติที่ตำบลหนองตำลึง
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี นี่ฮะ แล้วจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
ตามคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมงานเลยนะครับนายวิทูลเคยมีคดีแทงคนตายเมื่อปีหกสอง
คุณเขียนมาสอน แทงคนตาย จำคุกติดคุกไปสามปี ค่ะ ไม่รู้โทษจริงกี่ปีหรือยังไงนะแต่
คืองงตรงนี้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ติดคุกสามปีอะ แล้วพ้นโทษมาเมื่อกันยายนหกห้า
แล้วแล้วมาก่อคดีก็คือแทงคนตาย

โอ้โหสอนอท่าเรือนะฮะได้ตัวมาแล้วนะครับ
วันนี้ก็คุมตัวมาที่สอนอท่าเรือนะฮะท้องที่เกิดเหตุเจ้าของคดี
ตอนที่คุมตัวมาถึงเนี่ย เป็นจังหวะที่นักข่าวได้เจอพอดีเลยนะครับ
ก็เลยถาม ก็เลยถามวิทูลหน่อย ว่าเออไปแทงเขาทำไมเนี่ยไปทำร้ายเขาทำไม
นะ นายวิทูลยืนยันนะครับ

ต้องการลองของจริงนะวันนั้นไม่ได้เมา
ไม่มีเรื่องกดดันเครียดอะไรจากที่ทำงานด้วย
อยากลองของขลังเท่านั้น
บอกว่ามีดเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุไม่ได้เตรียมมานะ
ปกติเนี่ยพกเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน

เพราะว่าเพราะว่าของก็ดีหนังเหนียวอะ

เขา ไม่มีอะไร

ที่ผู้ต้องหาบอกนะ

วันนี้ก็มาที่สอนอท่าเรือนะครับท่านผู้ชมครับ

ญาติเข้ามาหลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ

อยากจะมาเจอหน้านายวิทูล
อยากจะมาถามสาเหตุที่แท้จริง

เพราะไม่เชื่อว่าแค่อยากลองของขลัง
แล้วเชื่อด้วยว่าต้องเตรียมมีดมา
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหจะเอามือล้วง พร้อมจะควักมีดออกมาอยู่ตลอดเวลาได้ยังไง
แล้วจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดว่าไม่มีการทะเลาะอะไรกันด้วย
คนก่อเหตุแทงแล้วยังหัวเราะต่อได้อีกนะฮะ
น้องชายเขาบอกถ้าดูจากกล้องวงจรปิด

ต้องก่อเหตุมาอย่างโชคโชนแน่
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่าเคยแทงคนตายมาแล้ว
แล้วถ้าอ้างว่าแค่ลองของแล้วคุณแทงเขาขนาดนั้นแล้ววิ่งตามไปแทงไล่ตามไปแทงอย่างนี้เหรอ

โอ้โหแทงไปสองทียังวิ่งตามต่อนะฮะ
ซึ่ง หลังจากที่มาเจอหน้าผู้ต้องหาเนี่ยน้องชายของผู้ตายบอกดูเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลยนะครับ
อยากจะให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
เพราะหากว่าได้รับโทษไปติดคุกแล้วออกมาอีกเนี่ยไม่รู้จะมีอีกกี่ศพตามมา
ถ้าเกิดนายวิทูลอยากจะมากราบขอเข้ามาศพพี่ชายเนี่ยยังไงก็ไม่ให้อภัยอย่างแน่นอน
แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าเขาเจตนาแน่นอน ตั้งใจทำให้ตายเพราะดูจากมีดแล้วเนี่ย พวกพี่พวกพี่เห็นคลิปเลยใช่ไหมครับ คือ เขาเขาเขา เตรียมเตรียมมา ตลอด แล้วดูจากมีดเนี่ยคือ ว่าเขา พร้อมเตรียมเอา มีด อันนี้ยัง ไง แทงตายแน่นอน
เผลอๆไม่ต้องแทงสองทีหรอกครับแทงทีแรกก็ตายแล้วครับ ศพพี่เราเป็นศพที่สามแล้วเนี่ย อยากจะให้มัน ดำเนินคดี ครับก็เอาให้ถึงที่สุดแหละครับถ้าประหารได้จัดไปเลยครับ เพราะว่าคนแบบนี้น่ากลัวแน่นอน จะให้ประหาร ว่าถ้า
สำหรับผู้ตายนะครับทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนยืนยันว่าเป็นคนดีนะฮะ
แต่บางทีจะมีพูดเสียงดังหน่อยแต่พื้นฐานเป็นคนจิตใจดีมาก
เขาชอบพระเครื่องนะมีเยอะด้วยนะครับ
หลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะพระพุทธชินราชอินโดจีน
เขาไม่เคยไปพูดโอ้อวดกับใครว่าเขาห้อยพระอะไรแขวนพระอะไรคลังหรือไม่
ก่อนจะถูกแทงเสียชีวิต ในคลิปยังเห็นว่าทางผู้ตายเนี่ย
เขาก็ยังพยายามพูดแบบเบาไม่ได้ว่าโอ้อวด
เหมือนถ่อมตัวด้วยซ้ำ

แล้วบอกมันอยู่ที่ใจของขลังอะไรอะไรประมาณอย่างนี้
ไม่ได้ไปอวดแบบอะไรเกี่ยวกับพระของตัวเองเลย
เห็นไหมนี่แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าปกติแล้ว
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยคือนายวิทูลเนี่ยกับแฟนของเธอไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับ
ทำงานที่เดียวกันนะ ไม่เชื่อว่าที่ก่อเหตุเนี่ย
เพราะว่าอยากจะลองของขลังเชื่อว่าต้องมีเหตุผลซ่อนเร้นอะไรมากกว่านั้น
วันเกิดเหตุหลังถูกแทง เธอ ก็ต้อง วิ่งหนีเอาชีวิตรอดเหมือนกัน นะ
ตอนที่พยายามเข้าไปห้ามตัวนายวิทูลเองเนี่ย
ยังวิ่งไล่ตามแทงแฟนเธอแบบไม่หยุดเลย
ซึ่งมันเป็นการตั้งใจจริงที่จะแทงเขาถึงตาย
จึงอยากให้คนก่อเหตุถูกลงโทษแบบให้ถึงที่สุดไปเลยอะ
ไม่ต้องออกจากคุกมาเลยจะได้ไม่ต้องมาก่อเหตุแบบเดิมอีก
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรไม่พอใจอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าใช่เพราะว่าเขาเพิ่งมาเขาไม่น่าจะรู้จักตัว ตัวพี่ใช่ใช่ใช่ไม่น่าจะรู้จักตัวพี่หนุ่มอะไรเยอะแยะอยากทราบว่าเขาไม่พอใจอะไรพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มไปทำอะไรให้เขาถึงขนาดที่จะต้องฆ่ากันนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานายวิทูลไปนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีด
นี่นะฮะ ส่วนบ้านของญาติที่ไปหลบอยู่ที่ชนบุรีเนี่ย
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำสอบสวนอย่างละเอียดแล้ว
ค่ะทางญาติเขาไม่รู้จริงจริงว่าไปก่อเหตุแทงคนตายแล้วก็หลบหนีมา
ก็เลยไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการให้การช่วยเหลือให้ที่พักพิงนะครับ
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพคาดว่าจะพาไปทำแผนวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ในการทำแผนอีกทีก็แล้วกัน
ค่ะเพราะคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเยอะว่าดูสีหน้าแววตาท่าทางของผู้ต้องหาคือดูแบบ นิ่งเหลือเกิน
แล้วก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะว่า
พ้นโทษออกมาสองเดือนและก่อเหตุซ้ำซากคดีเดิมเหมือนเดิมเลย
และคดีเดิมนี่ก็แหมติดคุกน้อยเหลือเกิน